มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากเรื่องของรักสามเศร้า นะฮะ ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูในเชิงลึกกันอีกทีนึงนะ
แต่เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับ
เขากลับบ้านไปตอนกลางคืนแต่ไปเจอภรรยาอยู่กับผู้ชายคนอื่นในบ้าน
คว้าท่อนเหล็กนะฮะฟาดไปที่ศีรษะของผู้ชายคนนั้นที่อยู่กับเมียตัวเองนะฮะ
กระโหลกล้าวนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
แต่ก็ไม่ได้หนีนะก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่

จุดเกิดเหตุเป็นป่าละเมาะหลังห้องพักในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านท่าขนุน
อยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิที่กาญจนบุรีนะครับ
ท้องที่ของสพทองผาภูมิ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุธิวัฒน์พลับพลาทองอายุยี่สิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอทองผาภูมินี่แหละนะครับ
สภาพศพมีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะด้านหลังฝั่งซ้าย
แล้วก็มีท่อนเหล็กเปื้อนเลือดยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่หนึ่งท่อน
ส่วนคนที่ทำร้ายนายสุธิวัฒน์จนเสียชีวิตชื่อว่านายวัญชัยกันติชากุล
อายุยี่สิบสี่ปีนะฮะเป็นชาวทองผาภูมิเหมือนกัน
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีนะฮะยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่
แล้วก็มีนางสาวอนันดาที่เป็นภรรยาของนายวัญชัยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
จากการสอบสวนนะครับท่านผู้ชมครับทำให้ทราบว่านางสาวอนันดา
เมื่อคืนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักที่เกิดเหตุแล้วมีนายสุธิวัฒน์ซึ่งเป็นเพื่อนกัน
ที่เขาบอกว่าคบหารู้จักกันมานานแล้วได้ขี่จักรยานยนต์มาหาที่ห้อง
ระหว่างนั้นนายวัญชัยกลับมาที่ห้องพอดีพอเห็นว่าภรรยาอยู่ในห้องกับผู้ชาย
คือนายสุธิวัฒน์ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ขณะที่นายสุธิวัฒน์ตอนนั้นเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยเดินหนีออกมาทางหลังห้องพัก จะออกไปดีกว่าแต่นาย วัญชัยผู้ต้องหานะฮะตอนนั้นยังโมโหอยู่ครับ
เดินตามเข้าไปใช้ท่อนเหล็กเข้าไปกระหน่ำตีที่ศีรษะอย่างแรงจนนายสุธิวัฒน์ล้มลงหมดสติแน่นิ่ง
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ภรรยาของผู้ต้องหานะครับได้โทรศัพท์ไปบอกเพื่อน
บอกว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่มาหน่อยมาที่เกิดเหตุหน่อยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนนายวัญชัยก็ไม่ได้หลบหนี รอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะครับ
แล้วก็บอกว่าสาเหตุมาจากความหึงหวงจากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายถูกตีเข้าไป
กระโหลกล้าวมีบาดแผลชะกันเสียเลือดมากเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่จะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรี
แล้วก็คุมตัวนายวัญชัยไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วในขณะนี้นะครับ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุด้วยนะคะได้คุยกับนางคำเป็นคนดูแลห้องเช่า
นางคำเล่าให้ฟังว่าผู้ต้องหากับภรรยาเช่าห้องพักที่นี่อยู่มาสองปีกว่าแล้วค่ะ
ผู้ต้องหามีอาชีพส่งอาหารทะเลภรรยาทำงานที่โรงพยาบาล
ปกติผู้ต้องหาจะออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับตอนดึก
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามีใครมาหาภรรยาของผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
จนเมื่อคืนมารู้ข่าวว่าฆ่ากันตายเพราะเรื่องชู้สาวนี่แหละค่ะ นิสัยดีค่ะ นิสัยดีขยันทำหากิน เหมือน เขาออกแล้วเห็นคนอยู่ในบ้านตัวเองแล้ววิ่งออกมา
อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็เลยมีปัญหากัน แต่เคยเห็นผู้ชายคนที่เขาตายมาไหม เขามารถอะไร อันนี้ก็ ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่กล้าไปยุ่งอะไรมากเห็นว่าเป็นเรื่องครอบครัว
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตญาติได้รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
ตำบลสหกรณิคมครอบครัวยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลกับเรา
เพราะว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พรุ่งนี้จะไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพทองผาภูมิค่ะ
ผู้ก่อเหตุนั้นล่าสุดตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เตรียมคุมตัวฝากขังต่อสารในวันพรุ่งนี้นะคะ